หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ
ใส่เสื้อตัวร้อยเก่าเก่ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกาย
กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบมปลาย
ลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยใช้ค่าป่าปูน
เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำต่ำ
เก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น
สังคมเมืองใหญ่ ขาดแค่น้ำใจเจือจุน
ใช้ความอดทนเติมทุนให้ยืนสู้ไว้ทุก
วัน
อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน
เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน
แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจเหมือนดอกยาบาน
ถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ
ใส่เสื้อตัวร้อยเก่าเก่าแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา
หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา
จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูปปริญญา
หวนมาบ้านเรา